เมื่อวานเราให้ดูคลิปไปนะคะที่มีคนขับแท็กซี่
ทะเลาะกับผู้ชายคนนึงที่ท้องสนามหลวง
คลิปนี้ค่ะไปดูคลิปกันก่อนสั้น
เพราะว่าเราได้ไปคุยกับทั้งคนที่เป็นผู้เสียหาย

เนื่องมาจากคลิปนี้นะคะเราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา
ไปคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊คคนที่โพสต์คลิปค่ะ
นายเจดนิพันธ์วิกรมจิรสิทธิ์อายุสี่สิบปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสองตุลาคมนะคะ
นายเจนิพันธ์เขาบอกว่าเขาขับรถหกล้อบรรทุกเต็นต์จัดงาน
จัดสถานที่ในบริเวณท้องสนามหลวง
ระหว่างทางมีแท็กซี่มาปาดหน้า
แล้วแท็กซี่คันนี้รถกระจกจอดรถชูนิ้วกลางให้แล้วก็ตามไปหาเรื่อง
ไปที่หน้าเขาครั้งหนึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
พอถูกต่อยแล้วเนี่ยก็มีคนมาห้ามเอาไว้แล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่ผ่านไปสักพักสิบห้านาทีค่ะ
คนขับแท็กซี่มาหาเรื่องอีกรอบนึงแต่คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียว
พาพวกมาด้วยสิบกว่าคนมีอาวุธด้วยทั้งเหล็กทั้งมีด
พอเห็นแบบนี้ก็เลยยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
สุดท้ายก็เลยโดนด่าเหมือนในคลิปอะค่ะ
ก็ท้าต่อยเขาท้าตีท้าต่อยแล้วก็โทรตามพักพวกมาบอกว่า
โอเคถ้าจะสดกับผมจะต่อยกับตัวตัวอะก็ได้

เขาก็ปัดโทรศัพท์ผมพอปัดโทรศัพท์ผมเท่านั้นแหละ

คือเขาต่อยเขาตรงหน้าเรามันหนึ่ง ล็อกคอเลยจังหวะแรกแล้วสิบห้านาทีผ่านไปมากระทุ้งคออีกสองรอบ ใช่ครับแล้วผมก็ล็อกคอเลย อ่าใช่ครับ อ่าทีนี้มาดูมุมของคนขับแท็กซี่กันบ้างค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยมานะคะคนขับ
ซี่ที่อยู่ในคลิปเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปหาเรื่องก่อน เขาไม่ได้ชูนิ้วกลางให้เขาแค่เปิดกระจก
ชูมือใช้นิ้วชี้ชูไปเพื่อขอทาง อืม พอคลิปนี้ออกมาพอเป็นข่าวก็อยากจะขอโทษสังคม
ที่เขาใช้คำรุนแรงแบบนั้นยอมรับว่าตอนนั้นโมโหจริง
คุมสติไม่อยู่เพราะว่าถูกฝั่งเจ้าของคลิปกับลูกน้องมาท้าทายก่อนค่ะ
เขาบอกว่าพี่ไปปาดหน้าเขาแล้วไปเหมือนว่าไปชูสัญลักษณ์นิ้วให้เขาอันนี้จริง
ดูกล้องได้เลยไม่จริงครับดูกล้องดูกล้องจากจากจากจราจรหรือว่ากล้องข้างหน้าได้เลยว่าจริงไม่จริง
ผมไม่ได้หาเรื่องครับผมทำมาหากินครับแต่คนที่เขามานักเลงใส่ผมก็คือก็คือคนนี้แหละครับ
เขามาหาเรื่องพี่ก่อนใช่มาหามาท้าผมต่อยไงครับมาท้าผมชก
รอบแรกผมไม่เอารอบสองผมไม่เอาแต่มาพอพอท้าผมหนักหนักขึ้นผมก็ผมก็มีอารมณ์เหมือนกันครับผม
ผมขอโทษกับคำพูดที่ผมพูดว่า ลาวหรือว่า ด่าต่างนานาหรือว่าลูกขอโทษครับผม
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะด่าใครแต่ว่าชั่วโมงนั้นผมผมมีความโมโห
แล้วผมโดนทำร้ายแล้วผมก็เจ็บแล้วผมก็อึดอัดผมผมผมไม่รู้จะยังไง
ผมก็เลยออกไปทางนั้นผมขอโทษด้วยครับ อืมต่างฝ่ายต่างก็แจ้งความกันนะคะ
ทางฝั่งแท็กซี่ก็บอกว่าผมก็โดนทำร้ายอะก็
แจ้งความข้อหาโดนเนี่ยทำร้ายร่างกายส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็แจ้งความกลับเหมือนกัน
ข้อหามินประมาทแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเขาตกแตกอืม
ตำรวจสพชนะสนชนะสงครามก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ทั้งคู่ไปตรวจก่อนบาดแผล
เจ็บอะไรตรงไหนยังไงแล้วก็เอาหลักฐานมาแล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าก่อนที่เราเห็นในคลิปมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันเรื่องของคดีความ
ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดสุดฮะเพราะว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างให้ข้อมูลไม่เหมือนกันเลย ใช่ค่ะ